คุณผู้ชมอย่างที่บอกกันไปช่วงนี้โควิดมันยังอยู่กับเรา

เช็คได้จากยอดผู้ติดเชื้อที่ยังเพิ่มขึ้นอยู่ทุกวันนะคะ
อย่างวงการบันเทิงรายล่าสุดโดนอีกแล้วค่ะ
คุณเต้วิสรัตน์นั่นเองค่ะออกมาเปิดใจเปิดเผยเลยนะคะ
แต่ว่าเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมกับบอกด้วยว่าต้องขอโทษบุคคล
แล้วก็สถานที่ที่ผมได้ไปพบเจอมาด้วย
เพราะเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาติดมาจากตรงไหนยังไง
ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
พร้อมกับบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะมาแจ้งไทม์ไลน์อีกครั้งค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เห็นว่าเป็นห่วงที่สุดเลย

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ